คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงการทำประกันภัยการเดินทางปัจจุบันนี้
หลายคนให้ความสนใจนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการซื้อขาย
ทำได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเบี้ยประกันเองเบื้องต้น
บอกว่าราคาก็ขยับปรับลดลงมาเรื่อย
เราพูดคุยกันในช่วงนี้นะครับกับรองผู้อำนวยการธุรกิจสถาบันการเงิน
ครับกรุงเทพประกันภัยคุณพิสมัยวิพัฒน์ครุฑครับ
คุณพิสมัยสวัสดีครับ คุณพิสมัยครับ สวัสดีค่ะ
การทำประกันภัยการเดินทางนี่มันคืออะไรครับ
การประกันภัยการเดินทางต่างประเทศนะคะ
การประกันภัยประเภทนี้เป็นเครื่องมือที่จะเตรียมพร้อมรองรับกับ
สถานการณ์ต่างๆที่ไม่คาดคิดนะคะ
ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ที่เดินทางอยู่ระหว่างท่องเที่ยวหรือระหว่างติด
มีภารกิจมีธุรกิจอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ
ตัวนี้ก็จะมีความคุ้มครองในเรื่องของ
การประกันภัยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับร่างกายนะคะ
มีค่ารักษาพยาบาลอันเกิดจากการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ
รวมถึงค่ารักษาพยาบาลที่เกิดจากการเจ็บป่วยแบบกระทันหันนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังจะมีในเรื่องของ
ตัวความคุ้มครองเสริมเพิ่มเติมต่างๆอีกมากมายนะคะ
ระยะเวลาที่คุ้มครองก็เริ่มตั้งแต่ออกจากบ้านเลย
ออกจากบ้านเดินทางไปที่สนามบินไปถึงจุดหมายปลายทางนะคะ
จนเดินทางกลับมาถึงภูมิลำเนาถึงบ้านพักของท่าน
หลังๆ เนี่ยคนให้ความนิยมเยอะมากคุณ พิสมัยครับ คำถามคือว่า ค่ะ เยอะมากค่ะ
ที่คนเขานิยมทำกันเนี่ยเพราะว่าสมัครใจจะทำ

โดยทั่วๆไปก็จะเป็นเรื่องของความสมัครใจ
ที่ต้องการมีความมั่นใจความอุ่นใจในการเดินทางนะคะ
แต่ว่าถ้าเดินทางไปบางประเทศนะคะ
ในกลุ่มของสหภาพยุโรปนะ
หรือที่เรียกว่ากลุ่มประเทศเชงเก้น
ตัวนี้มีข้อบังคับนะคะว่า ครับ
จะต้องนำกรมธรรม์ประกันภัยไปแสดง
เป็นหลักฐานยื่นเมื่อขอวีซ่านะคะ

เพราะเขาก็ไม่ไม่ไม่อยากให้ไปเกิดเป็นภาระ
กับประเทศเขาเมื่อเดินทางไปแล้ว

นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นกรณีที่เป็นภาคบังคับ
สำหรับกลุ่มเชงเก้นนะคะก็
จะมีหลักเกณฑ์ว่าในกรมธรรม์นั้น

ไม่น้อยกว่า สามหมื่น ยูโร
ถ้าเป็นเงินไทยก็ไม่น้อยกว่า หนึ่งล้านห้าแสนบาท นะคะ ครับ
คุณพิสมัยครับสรุปอีกรอบหนึ่งนะฮะ
ว่าการทำประกันภัยการเดินทางต่างประเทศ
ที่คนนิยมไปทำกันมากขึ้นสมัครใจจะทำด้วย
ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายสะดวก
เรื่องของ เบี้ยประกันราคาถูกเนี่ยครอบคลุมหลักๆเรื่องอะไรบ้างค่ะ ค่ะ
บางคนบอกว่ากระเป๋าเดินทางหายครอบคลุมด้วยไหม
ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินครอบคลุมด้วยหรือเปล่าครับยังไงฮะ ค่ะ
ก็อย่างที่อย่างที่เรียนไปตั้งแต่แรกนะคะ
นอกจากเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทางร่างกาย
เรื่องค่ารักษาพยาบาลเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุแล้วเนี่ยนะคะ

สามารถเลือกซื้อความคุ้มครองเพิ่มเติมได้อีกนะคะ หลากหลายเลยนะคะครับ
ประเภทแรกอย่างเช่น ตัวบริการเสริมพิเศษให้ข้อมูลก่อนออกเดินทางนะคะ
เช่นจะเดินทางไปประเทศไหนก็จะตรวจสอบสภาพภูมิอากาศก่อนเดินทางนะคะ
ตรวจสอบอัตราแลกเปลี่ยนหรือสถานการณ์บ้านเมืองของประเทศนั้นๆนะคะ
นี่ก็เป็นหนึ่งในบริการเสริม นอกนั้นก็จะมีในเรื่องของบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ครับ
กรณีที่ไปเกิดเหตุอะไรขึ้นมาที่เมืองนอกแล้วเนี่ยเอ๊ะไม่ทราบว่าจะต้องไปถามใครไปติดต่อใคร
ก็โทรมาหาศูนย์บริการฉุกเฉินนะคะ ให้ความช่วยเหลือพาสปอร์ตหายทำอย่างไรดีครับ
หรือว่าเกิดอุบัติเหตุในจุดนั้นจุดนี้เนี่ยนะคะสถานพยาบาลที่ไหนที่ได้มาตรฐานที่ควรจะเข้าไปรับการรักษา
อันนี้ก็ปรึกษาได้ในบริการฉุกเฉินนะคะ ถ้ามีความคุ้มครองเพิ่ม
หรือกรณีที่เป็นทรัพย์สินที่ทรัพย์สินหรือสัมภาระที่เรา ติดตัวไปด้วยอืม
เกิดสูญหายหรือเสีย หายกระเป๋าเดินทางนะคะ เสียหายฉีกขาดอะไรต่างๆ พวกนี้นะคะ ครับ
ในระหว่างการเดินทาง ก็ครอบคลุมด้วย นะคะค่ะรวมถึงในเรื่องของความล่าช้าเครื่องบิน delay นะ ครอบคลุมหมด ได้ครับอืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ในเงื่อนไขว่าต้องอยู่ในเงื่อนระยะเวลาที่กรมธรรม์กำหนดไว้นะคะ
หรืออีกกรณีหนึ่งกรณีที่ จองทริปจองทัวร์เอาไว้แล้วเกิด มีความจำเป็นอย่างยิ่ง อืม
เดินทางไม่ได้นะคะ ติดขัดด้วยปัญหาฉุกเฉิน อย่าง เช่นบาดเจ็บหรืออุบัติเหตุ ครับ
หรือมีเจ็บป่วยกระทันหันกับตัวเองนะคะหรือคนใกล้ชิด ที่ต้องไปดูแลนะคะหรือครับ
มีโอกาสคุยกันต่อครับ วันนี้ขอบคุณมาก ๆครับ คือ ง่าย ๆ ตั้งแต่ก้าวแรกออกจากประเทศจนกระทั่งกลับมาเลยนะครับขอบคุณ ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่แหละครับคือความจำเป็นและประโยชน์ที่เราเห็นชัดเจน
จากการทำประกันภัยเดินทางต่างประเทศนั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมครับถ้าสนใจก็สามารถติดต่อได้

จะทำให้คุณผู้ชมนั้นมั่นใจและสบายใจ